เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันน่าสลดเหลือเกิน
เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้นะฮะ

ไม่ชอบลูกสะพ้ายมานาน
อาศัยจังหวะที่ลูกชายตัวเองไม่อยู่เนี่ย

แล้วก็ปิดประตูขังเอาไว้จุดไฟเผา

ก็ดูสิฮะบ้านก็วอดไปด้วย

หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีเพลิงไหม้บ้านหลังนี้

ระงับเหตุการรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองปากภูนก็มา
จากนั้นก็พบว่ามีคนที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านนะฮะ
โดยเป็นการถูกทำร้ายนะฮะถูกฟันก่อนนะครับ

ไม่ใช่ว่าเสียชีวิตเพราะว่าเหตุเพลิงไหม้บ้าน
เป็นการตั้งใจอำพลางคดีนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
บ้านนี้เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นขนำนะฮะมุงด้วยสังกษีนะครับ
อยู่ในส่วนของจุดที่เป็นโซนหลังบ้านด้วยเขาจะมีบ้านอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ที่ตกใจมากเนี่ยตอนที่มาระงับเหตุหลังจากที่ทีแรกเนี่ย
เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่ได้รับแจ้งเนี่ยนะครับ ก็คือพบหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตในกองเพลิง ค่ะ
ชื่อนางสาวนรมนเกรดแก้วอายุยี่สิบเก้าปีเป็นลูกสะพ้ายของบ้านนะฮะ
ถูกไฟไหม้ดำหมดเลยนะฮะนอนหงายอยู่ใกล้ประตูของขนำ
ในสภาพที่ไฟเนี่ยคลอกทั่วร่างกายมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขณะเดียวกัน ตำรวจเนี่ย ได้ตัวพ่อของ ผู้ตายนะฮะ
เป็นพ่อสามีนะครับชื่อในเล็กขุนรัฐอายุหกสิบปี
นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะเขาก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ อ่า ค่ะ
หลังจากที่จุดไฟเผาขนำไปเนี่ยนะครับ ซึ่งมีลูกสะพ้ายอยู่ในนั้นนะครับ
คือก็สภาพดูเห็นไหมตาปลือดูเมามึนหน่อย
ลืมตายังไม่ขึ้นตาปิดไปข้างนึงอะ นี่บางทีมียิ้มอีกนะ
ตายแล้วให้การไปยิ้มไปนะครับตอนตำรวจกับดับเพลิงมา
ดับไฟเนี่ยเขายืนอยู่เท่านั้นยืนยิ้มอยู่อย่างนี้
นี่ตำรวจก็เลยคุมตัวมานะมาถามว่าเอออะไรยังไงกัน
กลิ่นเหล้านี่คล้าคลุ้งไปหมดนะครับในเล็กขุนรัฐนะฮะอายุหกสิบปีนะครับ
นี่ตำรวจก็เอามาสอบปากคำนะครับยึดมีดได้สองเล่มด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็มีสามีของผู้ตายนี่มีดนะฮะที่ยึดได้จากในเล็กนะครับ
พ่อสามีของผู้ตายจากนั้นสามีของผู้ตายนะฮะ
ซึ่งก็คือลูกชายของคนก่อเหตุนี่คือกระหนกพงศ์นะครับ
อายุสามสิบปีเขามีอาชีพรับจ้างตัดปาล์มน้ำมัน
พอทราบข่าวก็กลับมาที่บ้านนะครับทีแรกทราบข่าวว่าบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้
มาถึงเห็นศพภรรยานี่เขา นั่งซุดร้องไห้ด้วยความเสียใจ
แล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อทราบว่าพ่อตัวเองเป็นคนก่อเหตุ
คือจากการสอบปากคำในเล็กเนี่ยนะฮะ ในเล็ก บอกกับตำรวจว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีปัญหามีปากเสียงทะเลาะกับลูกสะพ้ายมานาน
กลายเป็นไม้เบื่อไม้เมา ในเล็กอ้างว่าไม่ชอบที่ลูกสะพ้ายเสพยาเสพติด
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะ
ก่อนเกิดเหตุนะครับในเล็กบอกว่ามีปากเสียงกับลูกสะพ้ายแถวขนำหลังบ้าน
ด้วยความโอโหก็เลยเอามีดที่วางอยู่แถวนั้น ฟันขาลูกสะพ้ายทั้งสองข้าง
จนล้มสุดลง ตอนนั้นลูกสะพ้ายพยายามคลานหนีเข้าไปในขนำ
เขาก็เลยล็อกประตูไม่ให้ออกมา แต่ว่าเขาบอก
ระหว่างนั้นอยู่เนี่ย ไฟมันช็อตแล้วไฟมันลุกไหม้ขนำ
เขาไม่ได้จุดไฟเผานะ ทำให้ไฟเนี่ยคลอกลูกสะพ้ายเสียชีวิตอยู่ในขนำ ไฟช็อต
ที่บ้านกลางนี่ นาย อ่าก็มูนาที่ศาลานี่ ผมก็บอกตรงกันกันนั้น นะครับ นายนายยิกนายยิกมันนายยิกไอ้ลูกครับ ก็บอกพูดตรงมาเลย

เหมือนกับตาเขาจะพิการข้างหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช้การได้ปกติ อีกข้างหนึ่งก็
แต่ก็ตำรวจบอกกลิ่นเหล้ามันคล้าคลุ้งไปหมดเลยอะ
ลิ่นเหล้ามันออกอะเนอะ ตอนแรกเขาสารภาพว่าอย่างนี้นะ
บอกว่าฟันจริงขังเอาไว้ในขนำแต่ไม่ได้จุดไฟเผา
เขาก็ไม่ได้มีท่าทีจะตกใจหรือว่าสลดอะไรนะครับ
บางทีก็มียิ้มออกมาด้วยนะฮะตอนที่เล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าเออแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าลูกสะพ้ายก็เสียชีวิตแล้วแบบนี้เนี่ย
แล้วตัวเองต้องติดคุกเนี่ย ที่บอกเป็นไม้เบื่อไม้เมาอะไรกันมาเนี่ย
พอมันลงเอยแบบนี้เนี่ยจะเอายังไงดีรู้สึกยังไง
ในเล็กบอกดีใจนะ บอกดีใจและโล่งใจ
ค่ะ เออส่วนเรื่องที่ต้องติดคุก เขาบอกก็ดีเหมือนกันอยู่ในคุกสบายดี
ทุกผู้ชมครับส่วนคนที่ แหมเขาต้องเศร้าที่สุดในขณะนี้ก็คือ
กระหนกพงศ์นะฮะสามีของผู้ตาย
ลูกชายคนก่อเหตุ อืม ค่ะ ถูกต้อง เมียก็ตายใช่ไหม พ่อก็เป็นคนก่อเหตุ
ฆ่าเมียเราอีกพ่อก็ติดคุกอีกกระหนกพงศ์บอกว่าเขาอยู่กินกับ
ไม่มีลูกด้วยกันที่ผ่านมาทุกครั้งเวลาพ่อเขาเมาเนี่ย
ชอบหาเรื่องเมียของเขาเป็นประจำ
แต่ครั้งนี้มันรุนแรงเหลือเกินถึงขั้นฆ่ากันถึงขั้นเผากัน
เช้าวันนี้ กระหนกพงศ์บอกพ่อผมเนี่ยเมาแต่เช้าเมาอย่างหนักด้วย
ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอย่างไรนะแต่ตอนเช้าเนี่ยออกอุบายให้เขาเนี่ย
ขับรถไปส่งที่หมู่บ้านนะที่หมู่บ้านท่าแผ่
จากนั้นพอส่งพ่อเสร็จกระหนกพงศ์บอกผมก็เลยไปต่อเลย
ไปทำงานตัดปามในสวนของนายจ้าง ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยย้อนกลับมาที่บ้าน
ช่วงเที่ยงเนี่ยมีคนมาแจ้งบอกที่บ้านไฟไหม้เขาก็รีบกลับมาดู
มาถึงบอกโอ้โหนี่ฮะ ร้องไห้เลยฮะเมียตายพ่อเป็นคนก่อเหตุ
เขาบอกเขาทำใจยอมรับไม่ได้จริงฮะ ไม่คิดว่าพ่อเนี่ยจะทำกับภรรยาของเขาได้แบบนี้
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไว้เมียผมกินเนี่ย มันไม่กินได้ดีมัน
มันเหนื่อยผมก็เก็บเก็บเก็บเก็บเก็บตัดนั่นแหละก็ ที่ได้ครับ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ได้นี่ เอาเรากลับมาเจอเองไงไม่ใช่ไก่แจ้ง ไม่ครับ
กันก็บอกผมว่าไว้ที่บ้าน ตอนกี่โมงนั้นตอนนั้น ผมก็เดือดใหญ่นี่เลย ที่ว่าผมได้แคบมา ลักรถตุ้นกูมากัน
เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะครับบอกกับตำรวจว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เขาได้ยินเสียงในเล็กกับลูกสะพ้ายทะเลาะกันนะครับ
แต่ไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้นเพราะว่าบ้านนี้พ่อผัวกับลูกสะพ้ายเขาทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วอยู่เสียงมันก็เงียบหายไป
จากนั้นไม่นานมีกลิ่นไฟไหม้เขาก็ชะโงกไปดู
เห็นไฟกำลังไหม้ที่ขนำบ้านในเล็ก
ส่วนในเล็ก เดินวนเวียนเตร็ดเตรอยู่แถวหน้าบ้าน
เพื่อนบ้านนี่แหละรีบวิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลเมืองปากภูน
ซึ่งอยู่ห่างออกไปแค่เล็กน้อยให้มาช่วยดับเพลิง
เจ้าหน้าที่มาถึงก็นี่ฮะฉีดไฟควบคุมเพลิงสำเร็จ
พอเข้าไปตรวจสอบด้านในขนำก็เจอศพของนางสาวนรมนเนี่ยอยู่ในกองเพลิง
ส่วนการชนะสูตรศพในเบื้องต้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แพทย์ที่มาชนะสูตรบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถระบุอย่างชัดเจน

สาวนรมนเสียชีวิตก่อนถูกไฟไหม้ หรือว่า ถูกไฟไหม้
ไฟคลอกจนเสียชีวิต เดี๋ยวต้องชนะสูตรศพอย่างละเอียดเพื่อดูร่องรอย
การถูกทำร้ายต่างก่อนค่ะนะฮะโอ้โหแล้วนี่คือในเล็กเขาบอกเขาฟันที่ขา
สองข้าง จนลูกสะพ้ายเนี่ยซุดลงแล้วเขาก็ปิดขนำแล้วจุดไฟเผา
ก็จะหนีไปไหนได้อะคะ คือถ้าเธอต้องเสียชีวิตเพราะว่าถูกไฟไหม้
แล้วถูกขังอยู่ออกมาไม่ได้เนี่ยน่าสงสารมากนะฮะ อันนี้ถือว่าแบบ
ฆ่าโดยทารุณกรรมเลยนะ แค่ฟันเขาก็ทารุณแล้วนะ สภ.ค่ะ เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
คุมตัวในเล็กไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ ในเล็ก
สารภาพว่าใช้มีดทำร้ายลูกสะพ้ายแต่ไม่ได้จุดไฟเผา
แต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานว่าในเล็กนั่นแหละเป็นคนจุดไฟเผาด้วย
แล้วดูมีดสิ จากการตรวจสอบประวัติในเล็กเนี่ย เขาเป็นคนชอบดื่มเหล้านะฮะ
แล้วทุกครั้งเวลาเมาชอบหาเรื่องทะเลาะกับลูกสะพ้าย
เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดนะเพิ่งออกจากคุกมาได้สามเดือน
มาก่อเหตุฆ่าคนตายเลยนะฮะอืม
สอบปากคำในเล็กอย่างหนักทั้งวัน
แล้วช่วงเย็นเย็นค่ำวันนี้ก็เริ่มส่างเมาแล้ว ค่ะ
สุดท้ายในเล็กเปิดปากสารภาพนะครับ
บอกเป็นคนจุดไฟเผาขนำเพื่อเผาลูกสะพ้ายจริง
ก็ยังอ้างเหมือนเดิมบอกไม่ชอบที่ลูกสะพ้ายเนี่ย
ชอบเสพยาบ้า เขาบอกวันนี้ ลูกสะพ้ายเมายาบ้า
ส่วนตัวเขาก็เมาเหล้าแล้วมีปากเสียงทะเลาะกัน
ทะเลาะกันตั้งแต่เมื่อคืน ในเล็กอ้างว่าถูกลูกสะพ้ายเนี่ย
ด่าแบบเสียหายหายก่อนพยายามอดทนอดกลั้นแล้ว
จนเช้าวันนี้ ทะเลาะกันอีก แล้วลูกสะพ้ายเอาท่อนไม้เนี่ยมาตีเขาก่อน
เขาก็เลยคว้าไม้เนี่ยตีกลับไป จนลูกสะพ้ายเนี่ยบาดเจ็บ
แล้วเขาก็ลากลูกสะพ้ายเข้าไปขังในขนำล็อกประตูจากด้านนอกเอาไว้ นี่ฮะ
แล้วตรงนี้เขาก็ยังยืนยันว่าอยู่ดีเนี่ย
ไฟมันช็อตเพราะสายไฟมันเก่า แต่แทนที่จะช่วยนะ
ในเล็กบอกเขาไปเอาก้านมะพร้าวที่เหลาเอาไว้ทำไม้กวาดอะ
เอามาสุมไฟต่อฮะ เออ แทนที่จะช่วยเนี่ยฮะ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ในเล็กบอกตอนนั้นได้ยินเสียงลูกสะพ้ายเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือร้องขอชีวิต
แต่ไม่สนใจ ยืนดูลูกสะพ้ายเนี่ยถูกไฟคลอกตาย
ไม่ช่วย ถึงไปเอาทางพราวมาซุ่ม ก็เอาอันนี้เดี๋ยวเปล่านะ เอ่อโยนใส่ตรงปากตู้ ที่ล็อกแจ้แล้ว ควันขึ้นเหนื่อยมุ้ยมุ้ยมุ้ยจนติดฟูฟูฟูฟู อืม เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนแล้วว่าถ้าช่วยเขาเนี่ย ถ้ากลับใจตอนนั้นยังช่วยเขาทัน ใช่ไหมฮะอ้าวตอนนี้ก็คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับ ค่ะ